เวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับกับมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเลยครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สามสิบเก้า ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบ ไฟต์ครับ
และในมุมแดงนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้วหกสิบสามไฟล์
ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

ที่ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาครับ

แล้ววันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ

จากเวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง

เปิดให้แฟนหมัดมวยเข้าชมที่เวทีนะครับฟรีครับ

คู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
จอมเก่าอย่างสุรฤทธิเพชรหนองกี่ครับ
จะเปิดศึกดวนกับนักชกรุ่นน้องครับ

และคู่รองครับศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนครับ
ปะทะกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยา
และเปิดหัวของรายการครับ

จะปะทะกับ ยอดเด็ดเพชรจินดาครับ

ช่วงนี้นักชกจากสังกัดเพชรจินดาครับ
โชว์ผลงานออกตู้บ่อยครับ
และทราบประวัติกับนักชกทั้งคู่กันก่อนครับ

นายสิริศักดิ์เจริญผลครับ
จากตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องครับ
จังหวัดนครราชสีมาวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร

ถือว่าเป็นนักชกรุ่นพี่จอมเก่าเลยครับ

เริงชัยพอทองบุราณครับหรือว่าเริงชัยววิวัฒนานนท์
นายสันติพัฒน์ทุมนามครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับ
รูปร่างนี่เล็กกว่าครับ
แต่เรื่องกระดูกประสบการณ์ครับไม่เป็นรองครับ

ปัจจุบันต้องบอกว่า
รับราชการนะครับเป็นทหาร

พอทองโบราณนี้ของคุณ พรชัย ทองโบราณนะครับ
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับนักชกในมุมน้ำเงิน
นั่นก็คือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ
จากศูนย์สงครามพิเศษลบบุรี
ส่วนฝ่ายแดงนั้นเป็นเพชรสายรุ้งสิทธิ์เจ๊สายรุ้ง
หรือว่าเพชรสายลุงเกียรตินาวีนะครับ
รูปร่างได้ลอยกว่าครับทางด้าน
เริงชัยนั้นต้องบอกว่ากระดูกความเก่าประสบการณ์นั้นไม่ธรรมดาครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ต่อยกันห้ายกนะครับกำหนด
แล้ว ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นั้นเราสนับสนุนกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาครับ

ขยับมาพยายามจะเล่นงานฐานล่างแล้วมีหมัดขวาเติมครับ
เริงชัย เปิดฉากเข้าขู่รุ่นน้องเลยครับเริงชัย

พยายามจะเบียดเข้ามาครับยอดเดช
เริงชัยนั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อน
มัดขวาน่าอันตรายครับเริงชัย

เน้นออกอาวุธครับเมื่อสักครู่นี้ศอกขวาของเริงชัย

ครับ

นี่ครับคนเล็กหัวใจโตครับ
ด้านล่างมุมน้ำเงินยังมีทางด้านเพชรไผ่ตัน
แล้วก็เพชรดำเพชรจินดานะครับ

แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับแม่

ยอดเดชพยายามจะสลับและแทง

ด้านยอดเดชเป็นประเภทมวยฝีมือครับ

สาดด้วยแข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีครับยอดเดช
เริงชัยขยับเข้ามายอดเดชพยายามจะเล่นงานฐานล่าง

นำพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยราชพร้าวครับ

หมัดมวยที่อยู่ใกล้เคียงครับ

กับอรรถรสความมันแบบสดได้แบบนี้ครับ

หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่าเข้าอีกช่องทางหนึ่งก็ได้ครับ

แลกแข้งของทั้งคู่ครับนี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับ

ผ่านไปเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
ดูชั้นดูเชิงกันไปพอประมาณครับ

วิวัฒนานนท์เลยครับ ขยับเข้ามา

โอ้ยโอ้ยแม่กำปั้นขวาครับ

โอ้โหเกือบไปแล้วครับ
เอาละครับกดแขนแล้วฟันด้วยศอก

นี่แหละครับชิงจังหวะเข้าทำก่อนครับ
ประมาทไม่ได้สักวินาทีเดียวเลยครับ

วางด้วยซ้ายเจอกำปั้นขวาสวนคืน

ขวางหน้าครับแต่ก็ตีได้ครับยอดเดช

ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้เจอแข้งซ้าย
ยายามจะท้าตีท้าต่อยครับเริงชัย

กำแพงคา ยอดเดชพยายามจะกดคอลงมาครับแม่

เริ่มต้นกันใหม่ครับหลังจากกรรมการแยกครับยอดเดช

และขวางทันทีครับวงในของเริงชัย

นี่ครับความเก่ากระดูกประสบการณ์ของเริงชัย

จะเสียบด้วยเขาขวาและตั้งกำแพงคาไว้

เวลามวยตัวใหญ่ทำได้นี่ชัดเจนอาร์ครับ

ศอกมาศอกกลับ

ติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

คนเล็กหัวใจใหญ่ครับเริงชัยพอทองบุราณหรือว่า
เริงชัยววิวัฒนานนท์

ต่อยหมัดเมื่อกี้นี่เล่นงานเอาทางฝั่งของ

ช้านะครับจังหวะกดแขน

ขวางหน้าไว้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
นี่ครับพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองครับ
วางด้วยแข้งตามเข้าไป

แต่ทางด้านยอดเด็ดก็ไม่ได้กลัวเลยครับ
พยายามจะอาศัยเกลือจิ้มเกลือแหละครับ

เดินทางเข้าสู่ยกที่สามนี่ครับ

ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับเรืองชัย
ทางด้านมุมน้ำเงินก็ยังมีเพชรดำครับ

ไฟตานี้มีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนนะครับ

นี่คือผลผลิตของค่ายมวยเพชรจินดาครับ

เกาะในเจอขวางอีกแล้วครับ

ฝั่งของยอดเดช เอาละครับยอดเดชพยายามจะล็อกใน อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่รุ่นพี่เลยครับยอดเดช
จังหวะวางซ้ายเจอถีบมาอีกแล้วครับซ้ายหน้าของยอดเดช

พยายามจะเสียบซ้ายอีกทีครับเร็วกว่าครับทางด้านเริงชัย
ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับเริงชัย

เริงชัยก็ไม่หนีเลยครับวางซ้ายหน้าสู้
วงในตั้งแขนสู้เลยครับขยับเข้ามา ครับ
ตีได้บ้างแล้วครับทางด้านยอดเดช
เริงชัยก็ไม่ได้ยอมปล่อยให้จังหวะของเขานั้นหลุดลอยไปเลยครับ
พยายามจะตัดต่อยขวาตัดลำตัวครับ

จังหวะต่อยหมัดของเริงชัยนั้นมีศอกซ้ายของยอดเด่นแล้วครับ
ยอดเดชเบียดเข้ามาวางซ้าย เจอสวนด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน
ดูครับกดเอาไว้อยู่เลยครับล็อกคอคีบยัดด้วยเข่าขวา
ยอดเดชคืนไม่ได้ครับ ยุ่งแล้วครับแบบนี้
มาเลยครับวางขวา เจอขวาสวนเลยครับ
ยอดเดชเบียดมาซ้ายวืดโอ้ย
จังหวะจั่วลมมีให้เห็นหลายต่อหลายครั้งครับ
ด้านเริงชัยพยายามจะโชว์จังหวะสายตา
จะเดินเดินเบียดลุยต่อครับขวางด้วยซ้ายหลุดอีกแล้วเจอลงโทษเลยครับ
ครับยังคืนได้ มาครับแลกทีต่อทีเอ้า
ไปเสียจังหวะสุดท้ายครับยอดเด็ด
ครับลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์ของเกริกชัย

โอ้โหเคว้งคว้างบนอากาศเจอบิดเหลี่ยมเลยครับ
ครับขยับในช่วงปลายยกปักด้วยศอกซ้ายนำเข้าไปเฉลิมชัย
ขวางหน้าหมดยกที่สามครับ
กลับมาติดตามความมันและความเล้าใจกันต่อครับ
กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

นี่ครับจังหวะฟันด้วยศอกถากปลายจมูกของยอดเด็ดไปนิดเดียวครับ
จังหวะกันแขนของเริงชัยนั้นแกทำได้ดีเลยครับ
แล้วเสียบด้วยเขาขวาตั้งกำแพงคายอดเดชก็พยายามเหลือเกินครับ
แล้วนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับ
จังหวะแรกแข้งทีต่อทีนี่ต้องบอกว่ายอดเด็ดทำได้ครับ
แต่มาเสียเอาในช่วงสุดท้ายจังหวะสุดท้ายครับ
เรื่องความเก่าครับ เริงชัยเกี่ยวแล้วตัดล่าง
เอาละครับ ผ่านไปเพียงแค่สามยกยังมีเวลาครับ
ทีมงานของทั้งคู่นั้นต้องบอกว่าแก้เกมกันเครียดเลยครับ
พันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ
หัวหน้าคณะครับกำลังเครียดเลยครับ

กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนี่เยอะด้วยกันทั้งคู่ครับ

ยกที่สี่ตามต่อครับ
พยายามจะเน้นจังหวะฝีมือครับเริงชัยยอดเดชไม่สนครับ
เสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวาครับ
พยายามจะใช้ ความสดแล้วครับ ยอดเดชเบียด
มาซ้ายเจอซ้ายเจอซ้ายโอ้โหดูครับมาอีกแล้วครับซ้ายของยอดเดชซ้ายแม่เจอเด้งเลยครับ
โอ้โหนี่ครับความยาวครับเริ่มเห็นผลแล้วครับ
ประทะไปประทะมาตีด้วยขวาเริงชัยโต้
ยอดเดชก็เอาคืนครับ ถือคติว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ
ยอดเด็ดล็อกในเสียบด้วยเขาขวาแต่เจอเหลี่ยมแม่
ลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับ เหลี่ยมตัวแพ้วพราวเหลือ
เกินครับเริงชัยจังหวะแรกด้วยแข้งซ้ายวเด่นเกาะ ขวางเอาไว้ครับเสียบ พยายามจะโต้ครับมาครับเจอขวางหน้าบ้าง
อาศัยลูกเก่าแต่นี่ครับแกล็อกในแล้วตี

อ่าตีได้อีกทีครับจังหวะสุดท้าย

จะลัดครับมัดเสียบซ้าย

เน้นลูกขยันครับยอดเดช

โอ้คนละดอกคนละทีเลยครับล็อกใน

เดินมาเจอหมัดครับเสียบด้วยซ้ายเติม

แล้วครับ มาครับเริงชัยแม่ทำดีในยกที่ผ่านมาจะยุ่งหรือเปล่าครับตัดล่างเข็นจนล้มเลยครับ หมดยกที่สี่ครับ

กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับต้องบอกว่าสนุกเหลือเกินครับคู่นี้
เป็นผู้รับเหมาไปแล้วครับทางด้านเริงชัยในยกสี่ที่ผ่านมา
หลังจากก่อนหน้านี้ครับทำได้ดีครับแต่ยกสี่แกแรงครับ
บอกว่าทีมงานแก้เกมได้ดีครับสำหรับค่ายเพชรจินดา
พยายามจะเปิดฉากด้วยแข้งซ้ายหน้าครับนำเข้ามาแล้วเกาะใน
โอ้ออกมาทะเลาะปั้มตีดูครับยัดด้วยขวาและตั้งคาครับ
ทีต่อทีเลยครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายของยอดเด็ดครับสลับ
แข้งขวาจังหวะเกี่ยวแล้วเททิ้งเลยครับ

ครับ ยกสุดท้ายครับ
นี่ครับคือยกตัดสินครับ
อยู่ที่สภาพร่างกายครับ

ทำได้ดีครับทางด้านยอดเด็ดในยกที่ผ่านมา

ยังจะช่วยให้เขาเอาตัวรอดสู่ชัยชนะได้หรือไม่ครับ

ยกสุดท้ายครับยอดเดชพยายามจะเบียดเข้ามา

แต่ยอดเดชนั้นไม่สนแล้วครับลัดล่างแล้วตี
ครับ โอ้เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ
ยอดเดชหัวซ้ายหน้า จะต่อยหมัดเจอซ้าย
มาครับพยายามจะบวกด้วยหมัดหนึ่งสองครับประชัย
แข้งขวาตัดล่างไม่ลงแล้วครับ ลากมาที่มุมตัวเองครับ
ยอดเดชตีด้วยขวาอู้แต่เจอเข่าของทางด้าน

ว่าตัวเองนั้นเล็กและรัดล่าง

เริงชัยล็อกในกดได้แล้วตี

ตีด้วยเข่าขวาเอ้าเสียหลักล้มลงไปเองครับ
โอ้เสียหายหรือเปล่าครับในจังหวะแบบนี้ครับ
พยายามจะขยับมาวางซ้าย

อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับวินาทีนี้

คืนตัดล่างไม่ลง

สุดยอดครับสนุกดุเดือดร้าวใจตั้งแต่คู่แรก

นี่แหละครับคือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
คำจำกัดความนี่คือความมันครับ
ดูครับจังหวะยกสุดท้ายพยายามจะเด้งเกาะตี

แล้วซ้ายหน้าหลุดไปครับเจอแข้งขวา

โอ้โหเรียกได้ว่าคู่นี้ดุเดือดจริงนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า

เงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน
เริงชัยพ่อทองบุราณ
โอ้โหนี่แค่คู่แรกเท่านั้นนะครับ
คู่น่าจะขนาดไหนคิดเอาเองนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐ ไฟเตอร์ มวยไทย